น่าเชื่อเหมือนกันนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่
ปรากฏว่ารถตกเหวร้อยเมตร
โอ้โหลึกนะลึกมากค่ะคุณผู้ชม
แล้วคือเขาหมดสติไปตอนแรกคิดว่าตายนะคุณผู้ชม
ไม่ตายและที่รอดได้เพราะอะไรรู้ไหม
เจ้าหน้าที่ถึงตามไปเอาร่างออกมาจากรถได้อะค่ะเหตุการณ์
เกิดขึ้นนะคะ ตรงบริเวณถนนสายหางดงสะเมิงที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่นะโรยตัวลงไปในเหวลึกร้อยเมตรเนี่ยไปเจอแคมรี่คันนี้ค่ะเขาพลิกตะแคงอยู่ คนเจ็บติดอยู่ในรถชื่อว่านายวรรณฉัตร
เป็นนักธุรกิจชาวลำปางนะก็หัวแตกแต่ก็ยังรู้สึกตัวดี
เจ้าหน้าที่ก็ตัดทางแล้วก็นำร่างออกมาส่งโรงพยาบาลเสมิง
เขายังให้ข้อมูลได้ตัวคนขับรถเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับไปเที่ยว
ที่เสมิงเชียงใหม่ตอนเย็นก็ขับกลับบ้านที่ลำปาง
ตรงนั้นมันเป็นทางโค้งลงเขาทางมันมืด
รถก็เลยเสียหลักค่ะอุ้ยตกไปเนี่ยตอนแบบเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว
ตอนค่ำจะเที่ยงคืนแล้วอะค่ะทีนี้ ตอนจะเที่ยงคืนเนี่ยนะ
เขาได้สติโทรหาเพื่อน เขาบอกว่าตอนลกตกเหวนะคุณ
เขาสลบอยู่ในรถหลายชั่วโมง ตื่นมาทีเที่ยงคืน ใช่ค่ะ
ใช่แล้วตอนนั้นโทรหาเพื่อนเพื่อนถามว่าอยู่ตรงไหน
เขาก็บอกพี่กัดไม่ถูกหรอกเพราะว่าสลบไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามหาแล้วก็เอาตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ยังดีที่เขาฟื้นมาได้และยังมีสตินะ